สภาพอากาศในบ้านเราตอนบนของประเทศ

ดังนั้นดูแลสุขภาพนะครับส่วนตอนล่างของประเทศ

ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝนตกต่อเนื่อง
ดังนั้นเดี๋ยวจะเตือนกันและอธิบายว่าปัจจัยเหล่านั้นมีอะไรนะครับ
แต่หากพูดถึงเรื่องสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของดาราศาสตร์
ก็ต้องพูดถึงเรื่องของดวงจันทร์เมื่อคืนที่สวยงาม
ใช่ค่ะหลายคนได้เห็นภาพ

เป็นการชมความงามของดวงจันทร์และ
ข้ามมาจนถึงก่อนรุ่งสางของวันนี้
เกิดจากอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูวันนี้ผมอธิบายเองเลยนะ
คุณอยากรู้ใช่ไหมทำไมดวงจันทร์
ถึงส่องสว่างสวยงามเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
เดี๋ยวผมจะเนรมิตดวงจันทร์มาให้คุณสุพัสราของผมได้ชมกันใกล้
เมื่อคืนเราไม่ได้ชมด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยวชมในเช้าวันนี้นะครับ
ดวงจันทร์เขาโคจรรอบโลกอยู่แล้วในเป็นวงรี
รัศมีเป็นวงรี รัศมีเป็นวงรีนะครับและจากวงรีแบบนี้
เมื่อคืนนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาโคจรในโค้งวงรีที่ใกล้โลกมากที่สุด
ดังนั้นจึงเห็นดวงจันทร์ส่องสว่างและเข้าใกล้โลกมากที่สุดนะครับ
เพราะว่าอะไรคุณธรรมดาดวงจันทร์เขาจะโคจร
แล้วก็ห่างจากโลกประมาณ สามแสนแปดหมื่น กิโลเมตร นี่ลักษณะแบบนี้นะฮะ
แต่เมื่อคืนเขาโค้งมาโค้งมานะครับคุณผู้ชม
แล้วก็เข้าใกล้ในระยะทาง สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร
คือใกล้เข้ามาอีกจากวงโคจรปกติ
ใกล้เข้ามาก็คุณก็คำนวณดูสิใกล้เข้ามาประมาณเท่าไหร่ล่ะ
เกือบ สามหมื่น กิโลเมตรนะ โดยประมาณ โดยประมาณ
ทำให้เราเห็นดวงจันทร์ใหญ่และสว่างกว่าปกติเนี่ย
มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของเมื่อวานนี้
แงนมองไปทางทิศตะวันออกเห็นดวงจันทร์แล้ว

คือฤดูหนาวตามปกติแล้วพระจันทร์เขาจะขึ้นเร็ว
แต่ว่าท้องฟ้ายังสว่างอยู่เราก็อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ช่วงหกโมง
แต่ว่าช่วงค่ำนะพอดึกไปแล้วยิ่งดึกยิ่งสวย
เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้า

นี่คือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกิดขึ้น

ดวงจันทร์กลมโตแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้ง
วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รับปีใหม่พอดี
เดี๋ยวผมกับคุณสุภาษาจะไปนั่งชมจันทร์กันในช่วงปีใหม่นะ
แล้ววันที่สองมกราคมคือเขาใกล้เข้ามาอีกประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร

เห็นดวงจันทร์กลมโตสดชื่นสดใสไปเมื่อคืนแล้ว

พื้นที่ภาคใต้อาจจะเจอฝนนะครับ

ตอนบนของประเทศแล้วก็ตอนล่างของประเทศนะครับ

ว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็น

ตอนนี้อยู่บริเวณประเทศจีนตอนใต้แล้วนะครับ
และอีกวันสองวันนี้เขาจะแผลลงมาปกคลุมบ้านเรา

มีอากาศที่หนาวเย็นมากยิ่งขึ้น
อุณหภูมิอาจจะลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
นี่คือส่วนของภาคเหนือและก็ภาคอีสานตอนบน
เห็นนะฮะเขียวแบบนี้เริ่มแผลลงมาแล้ว
ส่วนภาคใต้บ้านเรายังคงต้องเตือนกันนะครับ
มีปัจจัยสองปัจจัยที่ยังคงทำให้ฝนตกต่อเนื่อง
นั่นก็คือเรื่องของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ

แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ
จากที่ประเทศมาเลเซียเขาอยู่ชายฝั่งมาเลเซีย
แต่ว่าสองปัจจัยนี้แหละส่งผลให้ภาคใต้
ยังคงมีฝนตกต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักประกอบกับฝนสะสมมาก่อนหน้านี้
จะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันได้
ดังนั้นยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่นะครับ

ขึ้นลมแรงอาจจะมีความสูงขึ้นประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ

ตรวจสอบสภาพอากาศเป็นรายภาคเจาะลึกกันไปดีกว่านะครับ
เหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ
อุณหภูมิจะลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิต่ำสุดในพื้นที่ปกติ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนยอดดอยประมาณหกองศาเซลเซียส
ภาคอีสานนะครับไปดูภาคอีสานกันบ้าง
อีสานอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิจะลดลงไป สองถึงสาม องศาเซลเซียส
ในพื้นที่ปกติก็ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนพื้นที่ยอดภูก็จะมีอากาศหนาว
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับอากาศเย็นกับมีลมแรง
อุณหภูมิก็จะลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
ก็จะต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
แต่กลางวันก็ยังคงร้อนอยู่นะฮะ สามสิบสาม สามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ
ส่วนภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนครับกับมีลมแรง
อุณหภูมิก็จะลดลงไป หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส

ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือว่าฝั่งทะเลอันดามันนั้น

กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
ตกหนักตั้งแต่พื้นที่จังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลา
ยะลาปัตตานีนราธิวาสอันนี้คือฝั่งอ่าวไทย
ส่วนฝั่งทะเลอันดามันก็มีฝนตกเหมือนกัน
ภูเก็ตกระบี่พังงาตรังสตูนยังคงมีฝนตกอยู่
กรุงเทพมหานครอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส
นี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวตรวจสอบสภาพอากาศกันแต่เช้าแบบนี้นะครับ

ช่วงหน้าข่าวกีฬารออยู่แล้วนะครับ
กับคุณวรปัตรอรุณพักดีครับสักครู่
โปรดติดตามตอนต่อไป